ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยค่ะ
รถเก๋งขับมาสักพักหนึ่งเสียหลัก
พอเสียหลักเสร็จปุ๊บไปชนกับราวสะพาน

เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนสาหัสนะคะ

ส่วนหัวเนี่ยเกยขึ้นมาแบบนี้นะคะ
นี่คือสภาพรถที่ไปประสบเหตุนะคะ
และจะบอกว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน

นี่เป็นภาพตอนที่ตกลงไปนะคะ
เห็นไหมท้ายรถเก๋งไปอยู่ในคลอง
ส่วนหัวเนี่ยเกยขึ้นมาด้านบนนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมขับรถขับราระมัดระวังด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งเบื่อนะข่าวอุบัติเหตุมันมีเยอะจริง

นำมาย้ำเตือนภัยกันนะคะเตือนสติกันด้วย

บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือคลองถนนสายเลยนาด้วง
ในพื้นที่บ้านภูมิบบิตตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลยค่ะ
ตกลงไปในคลองคือคลองมีความลึกสักประมาณสามเมตร
สภาพไม่ต้องไม่ต้องเดาอะพังยับเลยอะคุณ
พบภายในรถมีผู้บาดเจ็บตอนนั้นมีสามคนด้วยกัน
คนแรกคือนายรุ่งโรศศรีวันอายุ สามสิบสอง ปีเป็นคนขับ
คนที่สองคือนางสาวราตรีชัยศรีฮักอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นภรรยา
ส่วนลูกชายวัยห้าขวบก็ทั้งหมดได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนที่ไปตรวจสอบตอนแรกกู้ภัยต้องรีบช่วยกันค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้าย จากอุบัติเหตุก็กลายเป็นเรื่องสลดนะคะ
เพราะว่าคนที่เป็นแม่นางสาวราตรีเนี่ยเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทำให้ลูกน้อยวัยห้าขวบก็ต้องกำพาแม่ไปนะคะ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนขับกำลังขับรถพาภรรยาแล้วก็ลูกชาย
มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองเลยแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเนี่ยมันเกิดเสียหลัก
ด้านซ้ายไปชนเข้ากับราวสะพานทำให้รถหมุนเคว้งเลยค่ะ
ตกลงไปในคลองจนกระทั่งรถพังยับแล้วก็มีคนตายมีคนเจ็บดังกล่าวเนี่ยนะคะ